มีเหตุการณ์ที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะพ่อตาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะคะ
เพราะเห็นว่าลูกเขยทุบตีลูกสาวบ่อยครั้งค่ะในท้ายที่สุดฟางเส้นสุดท้ายนะคะ
เขาบอกว่าทนแบบนี้มานานแล้วแล้วนี่มันสุดจริงก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ เขาก็เอารองเท้าฟาดหัวพี่ โยนโยนฟาดใส่พี่ไงโยนฟาดแล้วทีนี้พี่ก็จะไปซื้อกับข้าวใช่ไหมพี่จะไปซื้อกับข้าวพี่เข้าไปในบ้านเขาก็ เดินตามไปเขาก็จะไปเตะข้างหลังเตะแล้วก็ถีบข้างหลังพี่ ใช่พี่ไปซื้อกับข้าวกลับมาอีก เพื่อนเขามาหาเหมือนเพื่อนเขามาหาด้วยใช่ไหมเขาก็ตบหัวพี่
ภรรยาในบุญเพ็งเปิดเผยและยอมรับว่าพฤติกรรม
ทำร้ายร่างกายของสามีเกิดขึ้นกับตัวเธอจนกลายเป็นความเคยชินมานานหลายปีหลังสามีตกเป็นทาสยาเสพติดทุกครั้งที่ขาดยาจะมีอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายเธอด่าทอคนในบ้านสองปีให้หลังมานี้อาการเริ่มหนักขึ้นจนวันนี้พ่อของเธอสุดทนคว้าปืนไทยประดิษฐ์ยิงสวนปกป้องลูกสาวก่อนเข้ามอบตัว
เธอเข้าใจดีว่าคนเป็นพ่อคงทนไม่ไหวเพราะเห็นลูกถูกทำร้ายร่างกายหลายครั้ง ที่ผ่านมาสามีเคยถูกจำคุกข้อหาเสพยามาสองครั้งบำบัดออกมาก็ไม่หายเวลาขาดยามักจะตบตีทำร้ายระแวงและกล่าวหาว่าเธอไปมีชายอื่นซึ่งหากพ่อไม่ช่วยเธอก็คงต้องมีคนบาดเจ็บจากน้ำมือของสามี
ปีถูกยิงเข้าบริเวณเหนือขมับซ้ายนอนบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่นายสมใจอายุหกสิบสองปีพ่อตาให้การกับตำรวจว่าลูกเขยเสพยาบ้าเป็นประจำ
ไม่ทำงานทำการเวลาเมายามักจะทำร้ายลูกเมีย
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวกลับมาจากทำงานถูกลูกเขยไล่ตี
ต้องหนีมาหลบที่บ้านพ่อแม่ที่อยู่ข้างกัน
เห็นลูกสาวร้องไห้ก่อนที่ลูกเขยจะมาตามลูกสาวกลับ
ในมือถือค้อนจะนำมาทำร้ายจึงคว้าปืนยิงใส่หนึ่งนัด
รับว่าเสียใจแต่ที่ทำลงไปเพราะทนไม่ไหว
รู้สึกเสียใจมากเลยเพราะเราไม่อยากทำผมไม่อยากทำใครหรอกลูกสาวอยู่โน่นก็บอกผมไม่อยากทำ แต่ไอ้ที่
ทำไปเพราะมันมันมันมันหมดความรู้สึกมัน มันเหลืออดแล้ว ทำงานก่อสร้างที่หนองตะมะนี่มั้ง ไปกับเท่าแก่เขา เออลูกสาวถูกมันก็ถูกทุกวันแหละ กลางคืนมามันก็ กลางคืนมามันก็เอาหัวเมียมันทุบพื้น มันทุก วันแหละ มันเหลือ อด จริง ๆอืม อ๋อ เขา ถูกซ้อมแล้วลูกสาวถูกซ้อม อืม อืมโอ้ย
เหนือจากคำยืนยันของคนในบ้าน
ชาวบ้านใกล้เคียงยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
นายบุญเพ็ญลูกเขยมีพฤติกรรมเสพยาและทำร้ายภรรยาเป็นประจำ
ในขณะที่พ่อตาเคยบ่นให้ฟังว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของลูกเขย
เบื้องต้นพันธุ์ตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้าผู้กำกับการสพเมืองศรีสะเกษระบุว่า
นายบุญเพ็งมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

การบาดเจ็บยังสาหัสเนื่องจากถูกยิงในจุดสำคัญ
ส่วนนายสมใจพ่อตาถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน